มาดูเหตุการณ์เป็นความคืบหน้าจากกรณีที่ดาบเคนดาบตำรวจเคนอุดต่อม
เป็นตำรวจ หมู่ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ถูกผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับคดียาเสพติดยิงเสียชีวิต
ขณะที่เข้าไปตรวจค้นพื้นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ครอบครัวเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ
หลังจากที่นำศพของดาบเคนไปประกอบพิธีทางศาสนา
คนในครอบครัวยังบอกทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าดาบเคนเป็นเสาหลักของครอบครัว
เป็นคนดีมากทั้งในครอบครัวและเรื่องของการปฏิบัติงาน
ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานเนี่ยมากมายนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นบรรยากาศที่บ้านของดาบตำรวจเคน

ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูทรวังชิ้น

ซึ่งทันทีที่ร่างของดาบเคนมาถึงที่บ้าน
ครอบครัวหลั่งน้ำตาบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ
ดาบเคนต้องจากไปแบบกระทันหันจากการปฏิบัติหน้าที่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ดาบเคน
ขอเข้าตรวจค้นชายต้องสงสัยแต่ถูก

จนเสียชีวิตคาที่นะคะที่บริเวณถนนสายวังชิ้นลองหมู่ที่
จ็ด อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ค่ะ
ห่างจากปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยสองร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงค่ะ

แม่ยายของดาบเคนบอกว่าดาบเคนแต่งงานกับลูกสาว
อยู่กินกันมา ยี่สิบ ปี มีลูกสองคนนะคะ
ส่วนพ่อแม่ดาบเคนเสียชีวิตหมดแล้ว
ที่ผ่านมาดาบเคนเป็นคนดีมากค่ะ
รักครอบครัวดูแลจัดการทุกอย่าง
ครอบครัวแทบไม่ต้องลำบากเลย
ขยันตั้งใจทำงานได้รับรางวัลจากการทำงานมากมาย
หลังจากที่แม่ยายทราบข่าวการเสียชีวิตรู้สึกเสียใจนะคะ
คาดคิดว่าคนดีจะต้องมาจากไปแบบนี้
แต่อย่างไรก็ตามภูมิใจค่ะ
อย่างน้อยดาบเคนได้เสียสละตายในหน้าที่
แต่หากเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ
ส่วนภรรยาและลูกตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ฟังเสียงแม่ยายหน่อยค่ะ โอ้เสียใจก้าแม่บังพึ่งพักผีพักไข้แม่แก่แล้วสองคน แต่ก่อนแม่ไม่ได้มาอยู่ใกล้นี่แม่อยู่ไกลแม่
อยู่กับลูก เขาเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่โดยกับแม่ใครพักผีพักไข่โดยกว่าอย่างนั่นอย่างนี้มี เขาปกป้องทุกอย่างอีไหน
ทีนี้เขาก็มาเสียจากก้อนแม่กลับ

ประกอบพิธีรดน้ำศพที่วัดใหม่กลางตำบลวังชิ้นนะคะ
มีรายงานว่าพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

แห่งชาติจะเดินทางมาร่วมงานและแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ความคืบหน้าคดีนะคะการติดตามตัวคนร้าย
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกวีรพลพลมณี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังชิ้น
บอกว่าหลังจากก่อเหตุเรียบร้อยคนร้ายหลบหนีไป
แต่ตำรวจได้ประวัติบุคคลต้องสงสัยนี้มาแล้วนะคะ
และจากการตรวจสอบพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติด
ตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะทราบชื่อ
ชื่อว่านายธีรศักดิ์วงโพอายุสามสิบเจ็ดปี

ข้อหาสามข้อหาด้วยกันนะคะ
ข้อหาแรกฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายในการปฏิบัติการตามหน้าที่
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือสามข้อหานะคะ
ล่าสุดตำรวจจับมือยิงดาบเคนได้แล้ว

จับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่สอง
ตำบลแม่เกิงอำเภอวังชิ้นอยู่กับแฟนสาว
มียาบ้าด้วยมีอุปกรณ์การเสพด้วยนะคะ
ขณะที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
เดินทางลงพื้นที่พร้อมสอบสวนผู้ต้องหาในคดีนี้